ผมว่านะบางทีเราอยู่ออฟฟิศ

คุณอยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ไหมเฮ้ย

นี่คือดาวติ๊กต๊อกคนใหม่ได้บังเกิดขึ้นแล้วครับ

เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันซุปเปอร์สตาร์ดาราหรือเปล่า

ไม่ใช่คุณปิงปอง เขา

โอ้โหอาศัยช่วงเวลายามว่างละมั้ง

ต่อไปนี้เราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์เราจะเป็นดาวติ๊กต๊อก
ดูลีลาการเต้นดิเป๊ะปังวัง เวอร์
จริงนึกว่าหลุดออกมาจากเวทีคอนเสิร์ตที่ไหนจริง
เอ้าเพราะฉะนั้นนะลองเปลี่ยนบ้างไหมคุณพี่รอปภ.
เอาเพลงตลอดข่าวของเราไปเต้นบ้างตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด เฮ้